ตอนนี้ก็สองทุ่มสิบนาทีผ่านมาสองชั่วโมงสิบนาที
ที่เปิดให้เริ่มลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ช่วงของความเดือดร้อนผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกผู้ชมครับท่านไหนที่ลงแล้ว
เพราะตอนนี้มีหลายดอตออกมาค่ะอ่าคือบางเว็บเขาก็ตั้งชื่อเอาไว้ก่อน
อะไรอย่างนี้แต่มันหลายดอตนะฮะเอาเป็นว่าท่านลงทะเบียนกันบ้างหรือยังนะ
ลงแล้วสำเร็จไม่สำเร็จติดขัดปัญหาอะไรยังไง
หรือลงสำเร็จแล้วบอกเราหน่อยว่าเออเป็นยังไงกันบ้าง
ส่งข้อความมาค่ะผ่านทางไลน์ของไทยรัฐนะคะ
เมื่อกี้นี่เลยก่อนเข้ารายการดิฉันลองเข้าไปดู

เปิดได้นะ ใช่คุณผู้ชมลองดูหน่อย
ลองดูนะครับค่ะแต่เตือนกันไว้หน่อยหนึ่งนะฮะ

คือเข้าไปดูว่าเว็บเขาเข้าได้หรือเปล่า ใช่
แต่ถ้าท่านไม่ใช่ผู้เดือดร้อนท่านอย่าไปลงนะ
แบบไปลงจนสุดยืนยันอะไรไปเนี่ย
เขาตรวจสอบตอนหลังว่าเอ้าคุณไม่มีสิทธิ์เนี่ย

ใช่ต้องเป็นคนที่เดือดร้อนได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าจริงนะฮะ

อยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้างก็บอกเราเพิ่มเติมมาด้วยก็ได้นะฮะ

เรื่องของโควิดสิบเก้านะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะไล่เรียงกัน

มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเท่าไหร่อะไรยังไงมีเสียชีวิตอีกคนนึงนะวันนี้
แต่ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวย่านบางบอนนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้

เพราะว่าชาวบ้านที่ชุมชนแห่งหนึ่ง
เขาได้ข่าวไม่ใช่แค่ได้ข่าวอะ
เขาเห็นเลยล่ะว่ามีสถานพยาบาลไม่ใช่โรงพยาบาลนะฮะ
เป็นสถานพยาบาลอาจจะเป็นคลินิกหรือเป็นอะไรขนาดเล็กอะไรก็ว่ากันไป
ไปมีผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเข้ามารักษาที่นี่
ใช่ค่ะคนในชุมชนบอกว่ากังวลใจ
กลัวว่าสถานพยาบาลแห่งนี้ซึ่งเป็นสถานพยาบาลขนาดเล็ก
จะไม่สามารถดูแลได้อย่างเต็มที่
อยากจะให้ไปโรงพยาบาลอย่างจริงจัง
เพราะเขากังวลว่าคนในชุมชนเขาจะแบบเออเดือดร้อนหรือเปล่า
เขาไม่ได้รังเกียจนะ แต่เขากลัวว่าจะดูแลไม่ได้ ถูกต้อง

คุณมีเครื่องไม้เครื่องมือมีแพทย์มีพยาบาลอะไรพร้อมหรือเปล่า

รวมตัวกันไปเลยนะครับประท้วงเลยนะฮะ
เพื่อให้พาผู้ป่วยเนี่ยออกไปอยู่ที่อื่น

เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่เป็นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคม

ออกมารวมตัวกันเรียกร้องให้สถานพยาบาลที่อยู่ในชุมชน
ที่ไปรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามารักษา

ให้ส่งตัวผู้ป่วยไปโรงพยาบาลขนาดใหญ่
โรงพยาบาลที่เขาพร้อมแทนนะฮะ
จากเย็นนะประมาณหกโมงเย็นเนี่ยไปจนค่ำไปจนดึกนะฮะ

แล้วก็ตะโกนเรียกร้องให้หมอที่เป็นเจ้าของสถานพยาบาล
ต้องออกมาชี้แจงนี่นะฮะ

โรงพยาบาลใหญ่ เยอะแยะที่เขา

ทำไมถึงตั้งรับเพราะคุณเขียนว่าคำว่าคลินิก
อยู่ไหนอะ มาหาคลินิก อุปรากรของคุณน่ะครบไหมที่จะ มาดิ
คุณหมอที่มาชี้แจงกับชาวบ้านเนี่ย
เหมือนกับคุณหมอเจ้าของสถานพยาบาลแห่งนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาเป็นโรงพยาบาลสนาม เราก็ไม่รู้ว่าสนามหรือไม่สนามอะไรยังไง อืม
แต่ความจริงต้องขออนุญาตจากทางกระทรวงสาธารณสุขก่อนนะแต่เอาเป็นว่าหมอในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นโรงพยาบาลสนาม
แล้วก็มีคำถามไปถึงหมอเจ้าของคลินิกว่า แล้วทำไมคุณเนี่ย ถึงไปรับตั้งแต่แรก
ทำไมต้องรับคุณพร้อมแค่ไหนบุคลากรอุปกรณ์เนี่ยคุณพร้อมแค่ไหน
คือชาวบ้านไม่ยอมนะฮะชาวบ้านยืนยันว่ายังไงต้องย้ายผู้ป่วยออกไป
ตำรวจต้องมาช่วยระงับเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
จากการสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าผู้ป่วยคนนี้ มีอาชีพนะฮะ
เป็นนักร้องร้านอาหารแล้วก็เริ่มมีอาการป่วยเนี่ยนะฮะ
เขาติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วก็ถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะฮะ
เป็น โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่เขาส่งมาที่สถานพยาบาลย่านบางบอนซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามนะฮะ
พอเขาเริ่มมีอาการป่วยเนี่ยจึงได้เข้าไปตรวจเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ระหว่างรอผลตรวจเนี่ย แพทย์ให้กลับมากักตัวที่ห้องพักได้หกวันนะฮะ
พอมากักตัวอยู่หกวันจึงทราบผลว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็เลยเดินทางไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านพระรามสอง
แล้วถูกส่งตัวต่อมายังสถานพยาบาลบางบอนแห่งนี้
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็นขึ้นนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสถานพยาบาลแห่งนี้นะครับ
เขาบอกว่าตัวเขาเองก็เพิ่งจะมาเข้าเวรตอนทุ่มหนึ่ง
ก็เห็นว่าชาวบ้านเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยคนมารวมตัวกันหน้าสถานพยาบาล
ซึ่งตัวรอปภของสถานพยาบาลแห่งนี้บอกว่า
แต่ถ้าถามตัวเขาเนี่ยว่าเขารู้สึกยังไงเขาก็ยอมรับว่าเขาก็กลัวนั่นแหละ คนป่วยนี้เรารู้มาก่อนหน้านี้ครับว่าว่าว่าเขาป่วยเป็นโควิด เขาไม่ได้มีการแจ้งใครล่วงหน้าอย่างนี้ ไม่รู้ข้างในครับ
ส่วนตัวเราเรากลัวไหมถ้าเกิดแบบมีคนไข้มาอยู่ในพื้นที่เราอะไรอย่างเงี้ย กลัวครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องย้ายผู้ป่วยออกไปนะครับ

ห้าทุ่มเมื่อคืนนี้นะฮะ
มีรถพยาบาลมาย้ายผู้ป่วยออกไปตอนห้าทุ่ม

ใช่ค่ะครับทีนี้ค่ะเราก็เลยให้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่สถานพยาบาลย่านบางบอนแห่งนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ
เราส่งคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจลงพื้นที่ไป
แล้วก็ลองเดินเดินดูในพื้นที่ชุมชนแถวนั้นนะคะ
ก็มีชุมชนอยู่หลังสถานพยาบาลค่อนข้างเยอะครับ
อันนี้คนในชุมชนเขาก็เลยกังวลใจอืม
สถานพยาบาลแห่งนี้สามารถดูแลผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าไหวเหรอ
เพราะว่าด้านหลังเนี่ยนะคะเขาก็อยู่กันเยอะแบบนี้
ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าคือเขาไม่ได้รังเกียจนะ ครับ
สาเหตุที่ไปรวมตัวกดดันให้ย้ายผู้ป่วยออกจากพื้นที่เพราะเป็นห่วง
ไม่มั่นใจการบริหารจัดการของสถานพยาบาลในชุมชน
ว่าเป็นสถานพยาบาลขนาดเล็กจะรับมือไหวเหรอ
ได้ไปขับไล่ผมสงสารคนไข้แต่ว่าให้ไปอยู่ที่ดีๆถ้าอยู่ที่นี่ก็ต้องตาย
ไม่ได้ขับไล่ คือที่ผมไปนี่ผมให้ย้ายให้ย้ายไปหาโรงพยาบาลดีๆ
ที่นี่ทั่วรักษาที่ไหนแล้วผมอยู่ตรงนี้ผมรู้ไม่มีเครื่องมือรักษา
ขอร้องว่าให้เอาคนไข้ไปรักษาที่อื่นได้ไหมตรงนี้มันไม่ใช่ที่รองรับ
ไม่มี ปลอดเชื้อเก็บเชื้อก็ไม่มีแล้วบำบัดบ่อบำบัดน้ำเสียก็ไม่มี
ปล่อยน้ำเสียคนไข้มาอยู่เนี่ยต้องซักเสื้อผ้าหรือเปล่า
ปล่อยลงคลองหมดเลยมันไม่ได้ผมบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้แน่
อืมคือมีชาวบ้านที่เขาอยู่ติดกับสะพานข้ามคลอง
แล้วก็ใกล้กับสถานพยาบาลแห่งนี้ก็เป็นทางสัญจรไปมาของคนแถวนี้นะคะ
เขาบอกว่าเมื่อวานช่วงหกโมงเย็นได้ยินเสียงรถฉุกเฉินเข้ามา
แล้วก็มีคนมาบอกว่ามีคนเป็นโรคโควิดสิบเก้าเดินทางมานี่นะคะ
คือภาพเมื่อวานเลยนะคะนี่ค่ะคือเจ้าหน้าที่ก็จะแต่งตัวมิดชิดแบบนี้
แล้วก็พาผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้ามาไว้ที่สถานพยาบาลย่านชุมชนแถวบางบอนเนี่ยค่ะ
คือคนที่เขากังวลใจเขาบอกว่าเขาก็มีคนเท่าคนแก่อยู่ในชุมชน
อืมเนี่ยมีหลานอายุแค่ห้าขวบอยู่ด้วยแล้วสถานพยาบาลก็ไม่เห็นแจ้งชาวบ้านก่อน
ว่าจะรับผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้ามาอยู่ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าพอรู้นะ
ก็เอาไม้มากั้นทางเอาไว้ไปให้คนเดินผ่านไปผ่านมาแบบโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว
คือความหมายของชาวบ้านเนี่ยเขาเอาไม้มากั้น
คือเขาพยายามจะบอกว่าก็อยากจะให้เส้นทางที่ผู้ป่วยใช้เพื่อเข้าสารพยาบาลเส้นทางหนึ่ง
ชาวบ้านเดินก็อีกทางนึงได้ไหมคือแยกกันหน่อยอะไรแบบนี้
เขาก็เลยเอาไม้ไปกั้นไว้แบบนี้คุณผู้ชม
คนที่มาที่โรงหาหมอที่โรงพยาบาลหรือผ่านมาหรือว่าคนที่ฟอกของเขา
มาก็คือเนี่ยป้าเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยเลี้ยงหลานก็กลางวันก็จะนั่งอยู่ตรงนี้
ทั้งวันเลย บางทีก็ปูเสือแล้วก็นอนเล่นกันตรงนี้
แล้วคนที่รับเต็มเต็ม คนที่รับเต็มเต็มขั้นอันดับสอง
ของเขาขั้นอันดับหนึ่งของป้านี่ขั้นอันดับสอง
เพราะเมื่อวานนี้พอคนไข้เขาเอาคนไข้โควิดมาลงปุ๊บ
ทางเราก็กลัวทางนู้นเขาจะข้ามมาใช่ไหมคะเราก็เลยเอาไม้มาปิดเลย
ผู้ใหญ่ก็เลยเอาให้ เล่เอาไม้มาปิดเลยไม่ให้เขาข้ามมาอืม
คนในชุมชนแห่งนี้ก็ให้ทีมข่าวของเราดูคลิปที่ถ่ายเอาไว้
ขณะที่มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เข้ามานะคะ
ก็คือภาพนี้แหละค่ะที่คนในชุมชนถ่ายเอาไว้เอง
แล้วก็ให้กับทีมข่าวของเราสิ่งที่คนในชุมชนเขาตั้งข้อสังเกตก็คือ
เจ้าหน้าที่ใส่ชุดป้องกันมิดชิดเป็นชุดแบบถูกต้องตามมาตรฐาน
แต่ผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่ลงมาจากรถแล้วก็เข้าไปในสถานพยาบาลตรงเนี้ย
ใส่แค่หน้ากากอนามัยเท่านั้นคนเสื้อลายแว๊บตามภาพนี้นะคะ
คือใส่แค่หน้ากากอนามัยคนในชุมชนก็เลยกังวลใจว่า
ป้องกันแค่นี้เองเหรอนี่ค่ะครับทีนี้ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ในสถานพยาบาลและชาวบ้านในชุมชนวันนี้นะคะ
สำนักงานเขตบางบอนส่งเจ้าหน้าที่ไปฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรคเนี่ยค่ะ
สถานพยาบาลแล้วแล้วก็ติดประกาศปิดให้บริการสองวัน
ก็คือวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคม
แต่ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ของสถานพยาบาลเข้าออกอยู่นะคะครับทีนี้ค่ะ
คำถามก็คือเอ๊ะแบบนี้เป็นการโอ้โหรังเกียจคนไข้หรือเปล่า
ทำไมไม่เห็นใจกันบ้างอะไรแบบนี้นะคะคนถามคำถามนี้เยอะ
ซึ่งล่าสุดต้องบอกแบบนี้ก่อนว่านายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าผู้ป่วยรายนี้ ย้ายไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
โรงพยาบาลในกรมการแพทย์นี่แหละ แต่ว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมมาจากนายแพทย์ทวีสิน อืม
วิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า
หรือโควิดสิบเก้าบอกว่าปัญหาแบบนี้ค่ะการขับไล่ของชุมชนย่านบางบอน
เคยเกิดขึ้นมาแล้ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรก อ๋อเหรอฮะ ครับ
เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงแรกแรกที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นายแพทย์ทวีสินก็เลยบอกว่า
จริงแล้วอยากจะสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะคะทุกพื้นที่ทุกชุมชนเลย
ว่าการติดเชื้อจะต้องอยู่ในระยะที่มันใกล้กันเท่านั้นการหายใจแบบเดินผ่านในพื้นที่เดียวกันอย่างเงี้ย
มันไม่ได้ติดเชื้อกันได้ง่ายคือคนในพื้นที่ในชุมชนก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วย
เพื่อจะได้ไม่เป็นการแบบเออมาชุมนุมกันมารังเกียจผู้ป่วยอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็แต่ทางที่ดีถ้าจุดไหนที่เป็นจุดที่เป็นโรงพยาบาลสนามนะ
และได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องท่านก็ไปชี้แจงทำความเข้าใจกับชาวบ้านในชุมชนด้วย
ใช่หลายโรงพยาบาลหลายพื้นที่ที่เขาเป็นโรงพยาบาลสนามเนี่ยอันดับแรกเลยที่ต้องทำคือต้องคุยกับคนในพื้นที่ให้เข้าใจ
แล้วต้องบอกเขาด้วยว่ามาตรการการดูแลความปลอดภัยเป็นยังไง
จะได้ไม่เกิดความกังวลใจแบบนี้ นะคะ ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเรื่องของตัวเลขผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ล่าสุดณวันนี้นะคะ
กระทรวงสาธารณสุขออกมาแถลงตัวเลขว่ามีผู้ป่วยเพิ่มหนึ่งร้อยเก้าราย
คือทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าตัวเลขแบบนี้ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นแต่ไม่มาก
อย่างเมื่อวานนี้ไม่ถึงร้อยวันนี้หนึ่งร้อยเก้าราย
ดังนั้นสิ่งที่เราประกาศพรกรฉุกเฉินออกมาเนี่ยค่ะผลที่ได้มันอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร
เพราะถ้ามันดีหมายความว่าตัวเลขผู้ป่วยต้องลดลงอืม
แต่อันนี้ตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานอีกด้วยซ้ำแต่เป็นการเพิ่มขึ้นที่ไม่โอ้โห
พุ่งสูงปรี๊ดนะคะยังเป็นตัวเลขทรงอยู่อะค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขบอกว่ามีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เพิ่ม หนึ่งร้อยเก้า รายในวันนี้นะคะ
ก็แบ่งเป็นกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยเดิมหรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด สามสิบเก้า ราย
ติดจากสนามมวย สิบ ราย ติดจากสถานบันเทิง แปด ราย
กลุ่มผู้สัมผัสคนที่ติดเชื้อที่มีรายงานมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ค่ะสิบเจ็ดรายเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแปดราย
ทำงานอยู่ในสถานที่แออัดใกล้ชิดกับชาวต่างชาติเจ็ดราย
บุคลากรทางการแพทย์สองคนนะคะกลุ่มที่ผลแลบยืนยันว่าพบเชื้ออยู่ระหว่างการสอบสวนโรคเพิ่มเติม
หรือรอสอบแหล่งติดเชื้อ ห้าสิบสาม คนค่ะ
วันนี้มีผู้ป่วยที่รักษาจนหายและกลับบ้านได้ มีเพิ่มอีกสามคนนะคะ
แต่ว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายค่ะผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เป็นผู้หญิงอายุห้าสิบห้าปี
แต่เขาก็มีโรคประจำตัวด้วยนะคะคือเป็นโรคเบาหวาน
ไขมันในเลือดสูงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตั้งแต่ยี่สิบสามมีนาคม
ส่วนผู้ป่วยสะสมภาพรวมทั้งหมดของประเทศไทยณตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ราย
กลับบ้านได้แล้วหนึ่งร้อยราย อยู่ระหว่างการรักษาที่โรงพยาบาล หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย
ในจำนวนนี้อาการหนัก สิบเจ็ด ราย เสียชีวิตสะสม หก รายค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวเลขอย่างละเอียดแบบนี้ที่มุมจอต่อเนื่องทั้งรายการนะคะ
แพทย์อนุพงศ์สุจริตยากุลผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
สถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ตอนนี้มีใน ห้าสิบเจ็ด จังหวัดแล้วค่ะ
กระจายไปนะคะมีผู้ป่วยที่อายุมากที่สุดคืออายุแปดสิบ
ผู้ป่วยที่อายุน้อยที่สุดคือหกเดือนค่ะ
อายุเฉลี่ยของผู้ป่วยอยู่ที่อายุสี่สิบปีนะคะ
สถิติการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยค่อนข้างคงที่คืออยู่ที่ประมาณร้อยรายบวกลบเล็กน้อยนะคะ
แพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้มนุยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคบอกว่า
ตอนนี้หลายจังหวัดค่อนข้างมีความเข้มแข็งในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ถึงแม้จะพบผู้ป่วยในหลายจังหวัดแต่ว่าเป็นตัวเลขที่ยังอยู่ในวงแคบอยู่อะค่ะ
เพราะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีมาตรการที่ค่อนข้างเข้มข้น แล้วแต่สภาพความเป็นอยู่ของแต่ละพื้นที่
แต่ละจังหวัดจำนวนผู้ป่วยเนี่ยนะคะความเข้มข้นก็แตกต่างกันออกไป
แต่ว่าตอนนี้ค่ะ มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นในต่างจังหวัดก็เพราะว่าบางส่วนคนก็เดินทางกลับจากกรุงเทพไปต่างจังหวัด
อาจจะด้วยมาตรการต่างที่ปิดสถานที่ต่างก็ไม่ต้องทำงานแล้วก็อยากจะกลับภูมิลำเนา
ตรงนี้น่าเป็นห่วงนะคะก็ต้องย้ำกันอีกรอบนึงย้ำกันอยู่บ่อยว่าคนที่เดินทางออกจากกรุงเทพ
กลับต่างจังหวัดกลับภูมิลำเนาของตัวเองต้องกักตัวสิบสี่วันด้วยนะคะถึงแม้คุณจะยังไม่ป่วยก็ตาม
กักตัวไว้ก่อนค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะนำเชื้อไปให้คนที่บ้านเรานะคะคนที่เรารักอะค่ะ
พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายคนสูงอายุเนี่ยเราเองต้องระวัง สถิติในต่างประเทศพบอัตราการป่วยตายของผู้สูงอายุนี่ค่อนข้างเยอะนะคะ

เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะฮะอย่าลืมนะครับอาทิตย์แรกมักจะอาการน้อย
พออาทิตย์ที่สองเนี่ยเริ่มอาการหนักนะฮะ แต่เราก็คาดว่าในอนาคตก็จะมีผู้ป่วย
อาการหนักที่เกิดขึ้นในต่างจังหวัดเพราะว่ารับเชื้อที่ต่างจังหวัดนั่นแหละนะครับ
ปรากฏการณ์นี้ก็จะคล้ายๆกันต่างจังหวัดจะมีโอกาสที่ดีกว่า
ที่จะดูแลผู้ป่วย ตั้งแต่ระยะต้นนะขณะนี้
ก็บอกว่าหลังจากเราประกาศใช้พรกรฉุกเฉินทั่วประเทศ
ผลที่ตามมาถามว่าดีขึ้นหรือยัง
ก็ต้องตอบว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ
คือถึงแม้ว่าประชาชนให้ความร่วมมือค่อนข้างดีแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับ
แต่การวัดผลเนี่ยเขาดูจากตัวเลข
ถ้าจะต้องบอกว่าดีก็คือตัวเลขผู้ป่วยในแต่ละวันต้องลดลง
คือตอนนี้ตัวเลขมันยังไม่ได้ลดนะคะ
ก็เลยต้องขอความร่วมมืออย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็คงที่อยู่ที่หลักร้อย

ประเทศก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้ากันเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีทั้งที่ยังพุ่งขึ้นอยู่กับที่ดีขึ้นเยอะอันนี้ก็มียัง
แต่เขาเปิดภายในนะฮะคนต่างประเทศ
เพราะเขากลัวว่าคนจากต่างประเทศเข้ามาในเมืองเขาในบ้านเขาเนี่ย

ใช่เขากลัวว่าจะแบบระบาดระลอกสองตอนนี้ ถูกต้องนะครับ
มาดูตัวเลขทั่วโลกหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกานะครับพบผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเกินหนึ่งแสนรายแล้ว
เอาภาพรวมก่อน ผู้ป่วยทั้งหมดทั่วโลกนะทั่วโลกนะฮะที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
รายเสียชีวิตไปแล้ว สองหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสี่ ศพ
ที่หายดีก็มีนะครับที่หายแล้วนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะฮะ
โดยในจำนวนผู้ป่วยกว่าหกแสนรายทั่วโลกนะครับ
พบว่าที่สหรัฐมีตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากที่สุดนะฮะ หนึ่งแสนกว่าคนนะครับ
ตามตัวเลขที่หน้าจอนี่นะฮะ หนึ่งแสนสี่พันสองร้อย กว่าคนนะครับ
ส่วนอิตาลี แล้วก็จีนมีประเทศ
เป็นประเทศที่มีผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า แปดหมื่นกว่านะครับ
สเปนนี่อยู่ที่สี่นะฮะแล้วก็ ที่เยอรมันอันดับห้านะฮะ
สำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ส่วนผู้เสียชีวิตทั่วโลกนะครับที่รวมกัน สองหมื่นแปดพัน กว่าศพ
ในสามของผู้เสียชีวิตอยู่ที่อิตาลีนะฮะ
ถ้าท่านดูตัวเลขของผู้เสียชีวิตคือสีแดงที่หน้าจอนะครับท่านผู้ชมครับ
จะเห็นว่าอิตาลีเนี่ยมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว เก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ศพ
ตามมาด้วยสเปนนะ
ห้าพันหนึ่งนะฮะจีนเนี่ยตอนนี้เสียชีวิตคือสามพันสองร้อยเก้าสิบห้าศพนะฮะ
จากประเทศแรกที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเลยนะ
เมื่อปลายปีที่แล้วที่ตัวเลขทั้งผู้ป่วยผู้เสียชีวิตเยอะที่สุด
ตอนนี้กลายเป็นว่าประเทศอื่นเนี่ยในยุโรปนำหน้าจีนไปแล้วนะครับ
แล้วก็ตามมาด้วยอีรานกับฝรั่งเศสนะครับ
นี่คือตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
มาดูภาพรวมกันหน่อยนะฮะภาพรวมนี้เรารวบรวมมานะครับจากข้อมูลที่ตรวจสอบได้นะครับ
เพื่อจะทำให้ท่านเห็นว่าทำไมเขาถึงต้องขอความร่วมมือว่าท่านต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ใช่ค่ะขอความร่วมมือว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าข้ามจังหวัดอย่าข้ามพื้นที่
ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยอย่าไปเลยนะต่อให้ที่ทำงานหยุดอะไรหยุดถ้าอยู่กรุงเทพได้ท่านก็อยู่ไปเถอะนะครับ
จากการสอบสวนโรคแล้วพบว่าไปติดอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะห้าสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ
จากผู้ติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า รายในวันนี้เนี่ยอยู่ในภาคกลางกับกรุงเทพ ห้าร้อยสิบห้า รายนะครับ
ที่กรุงเทพเนี่ยห้าร้อยสิบห้ารายนะครับตามมาด้วยนนทบุรีหกสิบแปดสมุทรปราการสามสิบสามนะฮะปทุมธานีสิบสี่
แล้วก็ไล่เรียงไปนะครับท่านผู้ชมครับก็มีทั้งกาญจนบุรี สมุทรสาครประจวบคิริขัน
เชียงใหม่พบผู้ป่วยมากที่สุดคือสิบเอ็ดราย
รองลงมาคือเชียงรายนครสวรรค์จังหวัดละสี่ราย
แม่ห้องศรเพชรชบูรณ์จังหวัดละสามราย
ตากสุโขทัยจังหวัดละสองราย
พยาวแพร่พิศนุโลกอุทัยธานีจังหวัดละหนึ่งราย

ภาคอีสานนะครับที่อุบลรัชธานีพบผู้ป่วยมากที่สุดของภาคอีสานคือสิบสองราย
บุรีรำเก้ารายนะครับ
นครรัชศรีมาสุรินอุดรธานีนี่จังหวัดละแปดรายนะฮะ

ชายภูมิขอนแก่นเลยร้อยเอ็ดจังหวัดละสองราย
จังหวัดละหนึ่งรายก็อีกหลายคนนะครับที่ภาคอีสาน

มีอำนาจเจริญกาลสินหนองบัวลำพูหนองคายศรีสะเกดยะโสธร
ไปดูภาคตะวันออกนะครับพบผู้ป่วยมากที่สุด
ที่ชนบุรีเนี่ยสามสิบหกรายนะ
ที่ชนบุรีนะครับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ฉะเชิงเซามีเจ็ดสะแก้วห้า
จันทบุรีปราจีนบุรีจังหวัดละ๓
แล้วก็ที่ระยองพบผู้ป่วยสองรายนะครับ
ส่วนภาคใต้ที่ภูเก็ตนะครับ พบผู้ป่วยมากที่สุด สี่สิบเอ็ด ราย
ยาลาสี่สิบปัตตานีสามสิบสามสงขลายี่สิบ
สุราธานีสิบกระบีกับนราธิวาสจังหวัดละเจ็ดราย
พัทธลุงสี่รายนครศรีธรรมราชสามราย
แล้วก็ที่ตรังสองรายนะครับ
ยังมีผู้ที่ต้องรอสอบสวนเกี่ยวกับแหล่งที่ไปติดเชื้อนะฮะ
ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเขาไปติดมาจากจังหวัดไหนเนี่ย
มีอยู่สองร้อยสี่สิบหกราย
จาก หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยนะสองร้อยสี่สิบหกต้องรอว่าติดจากจังหวัดไหนนะครับ
ภาพรวมตอนนี้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า รายนะครับ
ในพื้นที่ทั้งหมดที่ไปติดกันมาห้าสิบเจ็ดจังหวัดนะฮะ
ทั้งภาคกลางกรุงเทพ ใต้อีสานตะวันออกและภาคเหนือนี่นะฮะถ้าแยกเป็นลายภาคจะเป็นอย่างนี้
คุณผู้ชมคะเรามีข้อมูลมาจากเพจเฟซบุ๊กศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า จังหวัดนนทบุรี
บอกว่ามีผู้ชายคนนึงอายุหกสิบแปดปีเสียชีวิตด้วยโรคโควิดสิบเก้า
แต่ประเด็นของผู้ชายคนนี้ก็คืออันดับแรกเนี่ยผู้ชายคนนี้ไปที่สนามมวยลุมพินี
เมื่อวันที่หกมีนาคมที่คนติดเชื้อกันเยอะเยอะครับผู้ชายคนนี้ไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลบอกว่าน้ำในหูไม่เท่ากันให้กลับไปพักผ่อนที่บ้านก็กลับไปนอนพักที่บ้าน
ไปโรงพยาบาลอีกรอบคืออาการหนักแล้วเป็นไข้แบบไข้หนักอะครับ
ไปโรงพยาบาลอีกรอบนึงแล้วเสียชีวิตค่ะคือเพิ่งมารู้ว่าเป็นโรคโควิดสิบเก้า
หลังจากเสียชีวิตแล้วก็มีการตรวจดูว่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร

ไม่บอกเลยว่าว่าไปสนามมวยลุมพินีมา
เขาบอกแค่ว่าเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันแล้วก็กลับไปนอนที่บ้าน
นี่ค่ะคือปัญหาว่าเออไม่ได้รับการรักษา
อย่างตรงจุดว่าเออป่วยโรคโควิดสิบเก้าแล้วก็รักษาอย่างเต็มที่

คือถ้าบอกตั้งแต่วันแรกที่มีอาการไม่สบายแล้วไปตรวจสงสัยน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ย
เขาก็จะจัดว่าอันนี้คุณกลุ่มเสี่ยงแล้วเพราะคุณไปสนามมวยลุมพินีหกมีนาคม
คือคุณต้องย้ำบอกคุณหมอว่าผมไปสนามมวยลุมพินีหกมีนาคม

อันนี้ขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียนะคะ
แต่ก็ต้องบอกเลยว่าคือการปกปิดข้อมูลมันนำมาซึ่งความสูญเสียนี่แหละค่ะ
เช้าวันนี้ค่ะนายไกรทวัฒน์ทินโสมนายอำเภอเมืองนนทบุรีบอกว่ามีคนในพื้นที่เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
เป็นผู้ชายอายุหกสิบแปดเป็นชาวบ้านในตำบลไซม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ผู้ชายคนนี้เนี่ยค่ะ เดินทางไปดูการชกมวยที่สนามมวยลุมพินีที่กรุงเทพหกมีนาคม
หลังจากนั้นกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แปดมีนาคมไปดูการชกมวยอีกนะคะ
ที่สนามมวยอตกสามจังหวัดนนทบุรี สิบสองถึงสิบห้า มีนาคมไปร่วมงานสวดพระอภิธรรมศพที่วัดไซม้าอำเภอเมืองนนทบุรี
หลังจากนั้นเริ่มมีไข้ค่ะไปตรวจที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
คุณหมอบอกว่ามีอาการน้ำในหูไม่เท่ากันให้ยากลับไปพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
แต่ก็ไม่ได้บอกคุณหมอว่าผมเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะ
ไปสนามมวยลุมพินีมาเมื่อหกมีนาคมก็กลับไปบ้านค่ะ
มีนาคมไข้ขึ้นสูงเลยนะคะ
ตอนนี้สุดหนักเลยยี่สิบหกมีนาคมสุดหนัก
ญาตินำส่งโรงพยาบาลนนทเวศและสุดท้ายเสียชีวิต
เที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม
คุณหมอบอกว่าเสียชีวิตด้วยอาการปอดติดเชื้อ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้านี่แหละค่ะคือเพิ่งรู้เลย

หลังจากผู้ชายคนนี้เสียชีวิตนะคะ
โรงพยาบาลก็ต้องทำตามมาตรการขั้นตอน
ของผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิดสิบเก้านะคะ
โรงพยาบาลเขาดำเนินการแบบนี้ค่ะ
ก็นำศพบรรจุใส่ถุงซิปล็อกสามชั้น
แล้วก็ให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดใหม่ทางหลวงถนนกรุงเทพนนท์อำเภอเมืองนนทบุรี
ย้ำกันอีกครั้งว่าสามารถประกอบพิธีทางศาสนาได้ตามปกติ

จ่าสิบเอกมงคลอัศวะนิโคธรนายกเทศบาลตำบลไซม้า
ก็ให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและอนามัยสิ่งแวดล้อม
และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไซม้าฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ

แล้วก็ที่หมู่บ้านด้วยรอบหมู่บ้านเลยค่ะ

คือท่านที่ได้ยินได้ฟังข่าวแบบนี้
แล้วก็เราอยู่ในพื้นที่แถวนี้ท่านอาจจะกังวลหรือว่าตกใจเนี่ยนะฮะ
พอเราได้ยินข่าวว่ามีคนติดเชื้อ
หรือว่าจะเสียชีวิตก็แล้วแต่จากโควิดสิบเก้า
หนึ่งก็คือ สถานที่ที่เขาเคยไป ไม่น่ากลัวเท่ากับ เราดูแลตัวเองยังไง

เพราะสถานที่ที่เขาเคยไปเนี่ยจะวันไหนก็แล้วแต่ เขาก็จะจัดการฆ่าเชื้อทำความสะอาดทำคลีนนิ่งอะไรของเขาเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่ว่าต้องไปกลัวในสถานที่นั้น แต่ตัวเองอะต้องกักตัว เชื้อมันไม่อยู่แล้ว
ตัวเราเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าโอ้โหเราใกล้ชิดเราเสี่ยงในช่วงเวลาที่เขาไล่ไทม์ไลน์มาเนี่ย
เราจะต้องไปแจ้งคุณหมอ แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วสังเกตอาการตัวเอง สังเกตอาการตัวเอง
หรือถ้าเราไม่ได้เสี่ยงเลยเลยไม่ได้ใกล้เลยเราก็ต้องมาดูแลตัวเองใช่ไหมเป็นปกติ
เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลว่าที่นี่ไม่ไปที่นี่อย่าไปเธออย่าไปที่นี่นะ
อย่าไปนะคุณเขมสอนไปไม่ได้นะอันนี้ไม่ใช่นะฮะ

คือเขาจะคลินิ่งอะไรของเขาเรียบร้อยแล้วเชื้อมันไปหมดแล้วแหละ
ที่ว่าเราเราเสี่ยงหรือเปล่าเราไปใกล้ชิดเขาหรือเปล่า
คือที่เราบอกสถานที่แล้วก็ช่วงเวลาคือถ้าคุณไปวันนั้นที่นั้นพอดีเนี่ย
อันดับแรกเลยกักตัวแล้วถ้าเริ่มมีอาการป่วยไข้หาหมอตรวจเลย
แล้วก็บอกว่าดิฉันไปที่นี่มามีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าอย่างนี้
แล้วท่านต้องพูดความจริงนะครับเพราะไม่ใช่แค่ตัวท่านเท่านั้น
คนรอบข้างหรือแพทย์พยาบาลที่เขาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล
จริงใช่เป็นห่วงบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
ก็พยายามจัดหาให้เต็มที่นั่นแหละแต่ก็ต้องยอมรับว่าบางที
ถ้าไม่ทั่วถึงหรือไม่พอเนี่ยเขาก็ต้องพยายามหาวิธีอะไรในการ